แต่ว่าช่วงแรกเราไปติดตามอีกหนึ่งประเด็นสำคัญก่อนนะคะ
ก็คือเรื่องของการประชุมของมหาเทรสมาคม

หลายคนจับตาว่าใครที่จะดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
วันนี้มีการประชุมที่กรรมการมหาเสระสมาคมนะคะ
การประชุมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา
ใช้เวลาสี่สิบห้านาทีก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ

ก็บอกว่าไม่มีวาระการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชเข้าที่ประชุมแต่อย่างใดค่ะ
เรื่องนี้ไปติดตามเพิ่มเติมจากคุณสุดปรีดามหายศ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครปฐมค่ะ

เป็นที่สรุปแล้วนะครับว่าการประชุมของมหาเถระสมาคมในวันนี้
ไม่ได้มีการนำเอาเรื่องของการพิจารณาแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ มาพิจารณาครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะต้องเป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ในการประชุมรอบพิเศษครั้งต่อไปครับ
หลังการประชุมของมหาเถรสมาคมนายประดับโพธิกาญจนาวัฒน์รองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
โดยระบุว่าการประชุมของมหาเถรสมาคมในวันนี้ไม่ได้มีการนำวาระการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ มาพิจารณา
ซึ่งวันนี้เป็นการประชุมทั่วไปของคณะสงฆ์เช่นการแต่งตั้งสมเด็จพระวรรณรัตน์
ครับเนื่องจากว่า ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
คณะสงฆ์ดังดังที่ปรากฏอยู่ในมาตราเจ็ดแล้ว

จะเป็นเรื่องของการ ประชุมตามปกติของมหาเถรสมาคมนะครับ
อันนี้อันนี้ไม่ได้คุยเลยครับท่านครับไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุยถึงเรื่องของการสถาปนาเลยครับ
ผมผมก็ไม่ทราบว่า ในเรื่องของเวลานั้นจะประมาณไหนอย่างไรครับ
พอดีมีมีการประชุมเป็นวาระพิเศษครับ
แต่ว่าพวกกับผมซึ่งเป็นเป็นระดับเจ้าหน้าที่
ที่ไม่ใช่คณะกรรมการมหาเถรสมาคมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าประชุมด้วย
และนอกจากนี้ครับรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ยังเปิดเผยอีกว่า ไม่ยืนยันว่าการประชุมของมหาเถรสมาคม
วันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาจะเป็นการประชุมในเรื่องเดียวกันนี้หรือไม่
นะครับ โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นองค์ประธานในการประชุม
หลังจากนี้ก็ต้องคงต้องจับตากันต่อไปนะครับว่าทางมหาเถรสมาคมจะมีการประชุมในวาระพิเศษอย่างไร
และท่าทีของรัฐบาลต่อทางออกในการแก้ไขปัญหานี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
สุดปรีดามหายศรายงานสดจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดนครปฐม
ครับ ค่ะก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ทางไทยรัฐทีวีติดตามกันมาตลอด
เพราะว่าก็อยู่ในความสนใจของประชาชนคนไทย
อยู่ในความสนใจของพุทธศาสนิกชนด้วยนะคะว่า
ท่านใดที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ต่อจากสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ขณะที่ก็ยังมีอีกหลายฝ่ายก็คัดค้าน
การที่มีการเสนอชื่อแต่ละท่านขึ้นมาดำรงตำแหน่งด้วยนะคะ
ติดตามกันต่อเนื่องนะคะซึ่งไทยรัฐทีวีก็จะรายงานให้ทราบกันต่อไปด้วยค่ะ